คุณผู้ชมคะในวันนี้เราจะพามาเก็บตกบรรยากาศ
งานประกาศรางวัลออสการ์ที่เพิ่งผ่านพ้นไปเมื่อวานนี้นะคะ
และดูเหมือนว่าจะสิ้นสุดการรอคอยสักทีค่ะ
สำหรับพระเอกหนุ่มซุปตาอย่างลีโอนาโดดิคาปริโอ
ที่สามารถคว้ารางวัลกลับบ้านได้สำเร็จ
ท่ามกลางบรรดาแฟนหนังทั่วโลกที่ตั้งตารอลุ้นนะคะ

วินาทีที่พระเอกในดวงใจของเขานั้นคว้ารางวัลมาได้
พวกเขาจะมีสีหน้าและอาการยังไงกันบ้างค่ะ
โอ้โหนี่คืออาการดีใจของแฟนคลับค่ะ
กรี๊ดลั่นบ้านกันเลยนะคะเมื่อรู้ว่าลีโอนาโดได้รางวัล
แต่ว่าเป็นแค่คลิปไวรัลที่ทำขึ้นเพื่อล้อเลียนเท่านั้นนะคะ

ความจริงไม่ได้ดีใจจนโอเวอร์กันขนาดนี้
แต่ก็เรียกว่าได้ใจคนทั่วโลกออนไลน์เลยค่ะ
คลิปนี้นะคะมีคนแชร์ไปแล้ว หนึ่งแสนสามหมื่น ครั้ง
ส่วนยอดวิวสูงถึงหกล้านครั้งเลยทีเดียวค่ะ

ยังมีแฟนเพจเฟซบุ๊กนำภาพของพระเอกซุปตาไปตัดต่อ
ว่ากันว่านี่คือความรู้สึกของลีโอนาโดในวันนี้
ดีใจสุดอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
รวมถึงมีคนทำคลิปแอนิเมชั่นการ์ตูนล้อเลียนชีวิตนักแสดงของลีโอนาร์โดด้วยนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยเข้าชิงออสการ์มาแล้วถึง ห้า ครั้ง

ปีนี้ได้เข้าชิงอีกครั้งจนในที่สุดก็คว้ารางวัลไปครอบครองได้สำเร็จ
เรียกว่าตายตาหลับขึ้นสวรรค์กันเลยทีเดียวค่ะ
ปิดท้ายด้วยบทกลอนแสดงความยินดีจากทีมงานแอดมินของแฟนเพจไทยรัฐของเรานะคะ
มอบให้แด่ลีโอนาโดแล้วก็แฟนคลับทั่วโลกค่ะ
ลอยคอจนแข็งตายอยู่ข้างไททานิก
อยู่วอลสตรีทจนรวยก็ช่วยไม่ได้
ปลูกฝังความฝันในอินเซปชั่นลึกแทบตาย
แต่สุดท้ายได้ง่ายเพราะดิบเถื่อนนี่เองค่ะ
ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นสีสันส่วนหนึ่งในโลกโซเชียลที่เรานำมาฝากกันค่ะ